เรามีเรื่องของการให้มาให้ติดตามกันนะครับ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมด้วยนะครับ
วันนี้เป็นเรื่องของการให้ทั้งกำลังใจ

เดี๋ยวก็เซาแล้วบ่ต้องคิดหยังหลาย

ก็ยังให้กำลังใจป้าทุกวัน

แล้วก็จะทำแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ในแต่ละวันก็จะเจอคนไข้เยอะมาก

แล้ววันนั้นลุงจะพลิกตะแคงตัว

เราก็เลยถามว่าไม่มีญาติหรือ
ทำไมอยู่กับป้าสองคน

ตอนจะกลับบ้านเราก็ไม่มีรถมาส่งที่บ้าน
ก็ให้รถมูลนิธิร่วมกตัญญูมาส่ง

ป้าก็บอกว่าว่างก็มาหาป้าเด้อเด้อ

แล้วก็เดินได้ตามปกติ

ก็นับจากนั้นก็มาทำแผลให้ทุกวัน

จากโรงพยาบาลมาบ้านป้าก็ประมาณห้ากิโลค่ะ

เปลี่ยนผ้าปูอาบน้ำสระผม

ได้มีหน้าที่ได้ทำแบบนี้ค่ะ

แต่มาได้เห็นป้าก็

ทำเนี่ยก็เลยว่าบ้าก็แล้วแต่ ทำไปด้วยใจรักอะ
แต่ก่อนนี้ไม่มีใครดูแล

ยิ้มแย้มหน้าตาแจ่มใสดีครับ
ขอบใจหลานที่มาช่วยทำให้ป้าดีขึ้น
การให้ที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน
แค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วค่ะ